ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ
ครอบครัวเราเนี่ยกำลังหาความยุติธรรมแล้วก็ เรียกร้องศักดิ์ศรีของคุณชูวงศ์กลับมาค่ะ

คดีที่ว่านี้เนี่ยคือตัวละครเนี่ยเป็นชุดที่เราจำได้อยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าคดีหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นปี
แต่ว่าความคืบหน้าที่เกิดขึ้นล่าสุดมันหักค่ะคุณผู้ชม
คือมันหักหักมุมไปจากที่หลายคนอาจจะคิดไว้ว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ
คราวก่อนที่เราคุยเรื่องนี้กันก็ยังบอกว่าอย่างน้อยก็ขอแสดงความยินดีที่มีความคืบหน้า
แต่ว่าผิดจริงหรือไม่แล้วใครเป็นคนผิดอันนี้ไปพิสูจน์กันนะคะ
ซึ่งขั้นตอนเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปสู่ในห้องพิจารณาคดีค่ะอยู่ในขั้นตอนของอัยการ
แล้วก่อนหน้าที่ข่าวชัวร์จะออกมาในส่วนของครอบครัวของคุณชูวงเนี่ยนะคะ
ก็ออกมาร้องก่อนเลยว่าขอความเป็นธรรมคือมาพูดส่งสัญญาณทีนี้พอข่าวออกมาความชัดเจนมันก็เลยอ้าว
ตกลงแล้วที่กังวลอยู่หรือพยายามจะส่งสัญญาณให้สังคมได้ยินได้เห็นกันเนี่ยนะคะ
ตกลงมีอะไรวันนี้เราจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับความคืบหน้าของคดีนี้ล่าสุดค่ะ
กับพี่สาวของคนที่เรามักจะเรียกกันในข่าวนะคะว่าเสียชูวงคุณวันเพ็ญธนธรรมสิริสวัสดีค่ะ

สีหน้าวันนี้จะจะว่าเหนื่อยหรือเพลียหรือท้อแท้ก็คงไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ
เหมือนก็ยังสู้อยู่นะแววตา นะคะขออนุญาตเพราะเนื่องจากเรานั่งใกล้กันมากนะคะ
คุณวันเพ็ญค่ะที่ฉันถามแบบตรงไปตรงมาคือว่าถ้าลำดับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือข่าวที่ชัวร์เนี่ยนะคะว่ามีการสั่งไม่ฟ้อง
ออกมาทีหลังจากที่เหมือนกับคุณวันเพ็ญถ้าใช้ภาษานักข่าวเหมือนส่งสัญญาณ

ตอนนั้นน่ะสัญญาณอะไรแรงคะถึงออกมาเป็นข่าวก่อนข่าวจริงจะออกเนี่ย
คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง วันจันทร์นะคะ เราได้ไปร้องขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุด ค่ะ

หลังจากเราไปร้องวันจันทร์วันพุธก็มีคำสั่งได้ข่าวจากข่าวค่ะ
ว่ามีคำสั่งออกจากท่านอธิบดีอาญากรุงเทพใต้ท่านสุทธิกิติสุภพร
มีคำสั่งออกมาทันทีเลยค่ะว่าสั่งไม่ฟ้อง
ถ้าเดี๋ยวขอแยกคดีให้คุณผู้ชมเข้าใจเนี่ยคือมันจะมีพันอยู่ความสำคัญเนี่ยมันจะพันกันอยู่สองคดีนะคะ
ที่เกี่ยวข้องกับตัวละครคือพันตำรวจโทบัญญินแล้วก็คุณชูวงเนี่ยนะคะแล้วก็มีอื่นๆบวก
คือคดีที่เป็นคดีหลักที่จับตากันอยู่เนี่ยคือคดีร่วมกันฆ่านะคะอันนั้นข้อหาหนึ่ง
อันนั้นกลุ่มหนึ่ง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยที่ออกมาและที่สั่งไม่ฟ้องคือคดีเรื่องของการปลอมเอกสารการโอนหุ้น ใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงคดีปลอมเอกสารเนี่ยเอาจริงแล้วน้ำหนักมันมีผลไหมกับคดีเรื่องของการฆาตกรรมนะคะ มีผลค่ะ
คือเรียนเข้าใจถูกไหมว่าคุณวันเพ็ญพยายามจะออกมาพยายามบอกว่าคือเรื่องนี้ จะออกหัวออกก้อยมีผลกับอีกคดี

อะทีนี้กลับมาเล่าต่อ เรียนไม่ทราบว่ารู้อะไรมาแต่ออกมาเป็นข่าวแล้วข่าว จริงค่อยออกว่าอ้าวมีการสั่งไม่ฟ้องแล้วยังไง ต่อคะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็อันนี้ก็ให้เห็นว่าเราคงไม่บอกเรารู้ได้ยังไงนะคะ

รู้เหรอคะ รู้หรือแค่ สงสัยกังวลรู้หรือกังวลคะ
ไม่ตอบแล้วกันนะคะ ขอไม่ตอบค่ะ
แล้วหลังจากข่าวออกมาแล้วยังไงต่อคะ
ก็เราก็เมื่อวานอาจจะทราบข่าวเราไปร้องใหม่
แต่เราไปร้องคดีฆาตกรรม ว่าขอให้ทางอัยการสูงสุดเนี่ยตั้งคณะทำงาน
เข้ามาพิจารณาคดี แทนท่านอธิบดีอาญาใต้ นะคะ
เพราะว่าเอ่อ เราคงทราบข่าวจากที่ท่านทิติราชให้สัมภาษณ์ว่า
คดีฆาตกรรมเนี่ยกองปราบกำลังจะรวบรวมหลักฐาน
ส่งให้อัยการนะคะที่ศาลพระโขนง ทีนี้ที่อัยการพระโขนงเนี่ยไม่มีอธิบดี
อัยการพระโขนงจะขึ้นตรงกับ กรุงเทพอาญาใต้
ก็จะไปเจอท่านเดิม ท่านสุทธิกิติสุภพร คนที่เป็นคนสั่งไม่ฟ้องคดีเอ่อปลอมแปลงเอกสาร อืม

ถ้าดิฉันไม่ได้นับ ไม่ได้นับว่า
สำนวนไหนเป็นสำนวนไหนมีชื่อ หน่วยงานใดหรือคนใดเกี่ยวข้องนะคะ
เอาอย่างนี้คือตอนนี้ คุณคุณวันเพ็ญกำลังมองว่าคดีมันไม่ได้เป็นไปตามขั้นตอนหรือว่าคันลองเหรอคะ
หรือว่าคุณวันเพ็ญมีข้อมูลซึ่งจะบอกอย่างนั้นหรือไม่ก็แล้วแต่ตรงเนี่ยนะคะว่าคือไป ไปกังวลมาจากไหนคะ
ถึงคิดว่าต้องออกมาร้องเป็นขั้นแล้วอันนี้ออกมาตรงกับที่ออกมาร้องสื่อคะ
ใช่ค่ะ เราได้ข่าวมาอยู่แล้วค่ะ ว่ามีธงมาอยู่แล้วค่ะ ว่าจะมีการสั่งไม่ฟ้อง คือจะอธิบายให้ฟังว่า ตอนที่คดีหุ้นเนี่ย จะเคยเห็นข่าวพี่เคยไปตามว่าพิจารณานานมาก
คดีนี้กองปราบขอหมายศาลจับตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้ว
แล้วก็ประมาณกันยาหรือตุลาจำไม่ได้ที่กองปราบรวบรวมเอกสารส่งให้ทางกรุงเทพเอ่อทางอัยการนะคะ
เจ้าอัยการเจ้าของสำนวนชื่อเอ่อท่านอภิรักษ์ทิมวงศ์
อัยการผู้เชี่ยวชาญท่านชุมพลทองเพ็ง อัยการฝ่าย ธนวัฒน์ทองไวยทวีวงศ์
ทั้งสามท่านเป็นผู้พิจารณาสำนวน โดยเจ้าของสำนวนเนี่ยได้สืบข้อเท็จจริงแล้วได้สั่งให้กองปราบ
รวบรวมเอกสารเพิ่มเติมจากที่กองปราบได้ส่งไป และยังมีให้กองปราบนะคะ ตั้งข้อกล่าวหาเพิ่มอีก
แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเจ้าของสำนวนหลังจากเห็นสำนวนที่กองปราบส่งแล้ว
เชื่อว่ามีการกระทำความผิด ถึงได้สั่งให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม
แล้วก็ สุดท้าย เจ้าของสำนวนท่านอภิรักษ์ กับท่านชุมพลทองเพ็ง
อายการผู้เชี่ยวชาญมีความเห็นสมควรสั่งฟ้องทั้งสองท่าน
พอมาพบ คณะทำงานมีสามท่าน แต่ท่านธนวัฒน์ว่องไวทวีวงศ์เป็นอัยการฝ่าย สั่งไม่ฟ้อง
คณะทำงานมีสามท่านเสียงสองเสียงฟ้องหนึ่งเสียงไม่ฟ้อง ก็ต้องส่งให้รองอธิบดีเป็นคนตัดสิน ค่ะ
ตามกระบวนการ รองอธิบดีก็ทราบว่าเป็นท่านออนอนง หลังจากพิจารณาสำนวนแล้ว
สั่งฟ้องค่ะ สรุปอัยการสี่ท่าน สั่งฟ้องสาม ไม่ฟ้องหนึ่ง
ก็ต้องส่งสำนวนมาให้ท่านอธิบดีพิจารณา จะเห็นว่าเสียงข้างมากคือสามต่อ หนึ่งเสียง
แต่ท่านอธิบดีสรุป มีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
คือก่อนที่จะไปถึงการร้องไปที่อายการสูงสุดนะคะเอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่สุดที่อธิบดีอาญากรุงเทพใต้ก่อนเนี่ยนะคะ เรา
เราทราบอย่างชัดเจนในรายละเอียดหรือว่าเราได้ความกระจ่างไหมคะ
ว่าสุดท้ายที่สั่งไม่ฟ้องนะเพราะอะไรคะ?
ยังไม่ทราบค่ะเพราะว่ายังไม่ได้เห็นสำนวน
ที่เรียนถามแบบนี้นะคะคือเรียนไม่แน่ใจว่าติดต่อกันทางไหนบ้าง
แต่คือทนายความของคุณวันเพ็ญหรือเจ้าหน้าที่ของทางฝั่งอายการ
หรือมีการติดต่อประสานข้อมูลกันอาจจะนอกรอบไม่เป็นทางการพอจะมีไหมค

แล้วเราได้ถามทางทนายเราถามทางตำรวจไหมคะ
ว่ามันมีตรงไหนที่มันเป็นจุดอ่อนเป็นข้อบกพร่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้ไหมคะ
เราถามย้ำทางฝั่งเราไหมคะ เอ่อเรามั่นใจค่ะ เอกสารทั้งหมดสมควรสั่งฟ้อง เนื่องจาก
การฟ้องหรือไม่ฟ้องไม่ได้ตัดสินว่าผู้ต้องหาผิดนะคะ ค่ะ
การฟ้องเพื่อให้ผู้ต้องหาไปพิสูจน์ในชั้นศาล
อย่าลืมนะคะ ตอนที่ออกหมายจับผู้ต้องหามามอบตัว
ปฏิเสธทั้งสี่คนคดีนี้มีผู้ต้องหาสี่ท่าน
มีใครคะพลตำรวจโทบัญญินตั้งภากร
มีศรีธราพรมมาแม่ของอุรุชา
แล้วก็อุรุชา แล้วก็กันธนาศิวาธนผลพิตตี้ที่ว่าท้อง
ผู้ต้องหาทั้งสี่ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และขอยืนยันว่าจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น
อันนี้ไม่เพียงพอส่งฟ้องเหรอคะ ในเพื่อ
ในเมื่อผู้ต้องหาทั้งสี่ยังไม่ได้ให้การใดๆ
ทำไมถึงไม่ส่งฟ้องศาล
การส่งฟ้องศาลเพื่อให้ผู้ต้องหาพิสูจน์ความจริงไงคะ

เอกสารบางอย่างเราก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ในตอนนี้

เรารอที่จะไปพิสูจน์ความจริงในชั้นศาล
เอกสารที่คุณวันเพ็ญมั่นใจที่สุดว่าเรายื่นเข้าไป
แล้วยังไงมัดแน่สำหรับคดีปลอมเอกสารในการโอนหุ้นเนี่ยคืออะไรคะ

ใบที่ใช้ในการโอนหุ้นมีการถูกแก้ไข
จากจำนำหุ้นเป็นโอนหุ้น ทั้งสองใบ
ยิ่งกว่านั้นเรามีหลักฐานไปมอบให้พนักงานสอบสวน
หลักฐานชิ้นเด็ดคือต้นฉบับ ก่อนถูกแก้ไข

ใบหนึ่งโอนตั้งแต่วันที่แปดมิถุนา
แม่ของอุรุชา ที่ภายหลังที่บัญญินถูกจับคดีฆาตกรรมที่เขาใหญ่ ค่ะ

ภายหลังจับได้ว่าทั้งสองคนมีลูกด้วยกันหนึ่งคน

แล้วไปคลอดลูกวันที่เก้ามีนาปีนี้
แสดงว่าตอนถูกจับท้องแล้วนะคะ
ท้องกับบัญญีแล้วนะคะ ตอนถูกจับ
ยังไม่พอเอกสารที่ว่าเรามีต้นฉบับ
ต้นฉบับที่กองพิสูจน์หลักฐานระบุมา
ถูกแก้ไขวันที่จะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภา
ฉบับแรกแก้ไขไปวันที่ แปด มิถุนา
ฉบับที่สอง ยี่สิบเอ็ดพฤษภา
ถูกแก้ไขเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนา
ถูกแก้ไขวันที่ถูกแก้ไขจุดประสงค์
จุดประสงค์การโอนหุ้นมันต่างกันนะคะ
ถ้าคุณบอกว่าเซ็นเอกสารเพื่อไปจำนำ
เวลาจำนำเนี่ย ทรัพย์ยังอยู่กับเราไหมคะ?
เจ้าของจำนำแล้วเงินมันก็อยู่ในวงเงินของเรา

เราเลิกใช้วงเงินเราก็เอาหุ้นไปขายได้เหมือนเดิม

แต่ถ้าเปลี่ยนจุดประสงค์การจำนำเป็นโอน
การโอนเนี่ยมันสละสิทธิ์ความเป็นเจ้าของไปอยู่ที่บุคคลอื่น
ซึ่งในที่สุดผู้รับโอนทั้งสองคนก็นำเทขายไม่สนใจต้นทุนเลย
แล้วก็เปลี่ยนเงินไปซื้อบ้านซื้อรถ

เห็นว่ามีความผิดจริงมีการอายัดทรัพย์เกิดขึ้น
ว่ามีการลงโทษ บริษัทหลักทรัพย์ มีการปรับเงินมีการลงโทษผู้บริหาร

คำอธิบายของคุณวันเพ็ญที่บอกเนี่ยคือคำอธิบายที่
ฝ่ายกฎหมายหรือจะเรียกว่าทีมทนายความของครอบครัว
และของตำรวจเนี่ยเห็นตรงกันไหมคะว่ามันมันเป็นสิ่งแวดล้อมที่จะนำไปสู่ว่า
ถูกฆ่าตายซะก่อน อันนี้จะถือว่าเจ้าตัวยินยอมเหรอคะ?
เอกสารปลอมถูกลบข้อความเหลือลายเซ็นอย่างเดียวลายเซ็นยังอยู่
แสดงว่าถูกต้องเหรอคะ ไม่สนใจการแก้ไขเอกสารอย่างอื่นเลย

เรียนถามคุณบำเพ็ญตรงเลยได้ไหมคือถึงคุณบำเพ็ญจะอธิบายมาแบบไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอำนาจอยู่ที่ทางฝั่งอายการ

คำถามของดิฉันก็คือว่าที่คุณเพลพยายามอธิบายมาทั้งหมดนี้

คุณบำเพ็ญสงสัยใน มาตรฐานการทำงาน
คุณวันเพ็ญกำลังสงสัยในตัวบุคคลในกระบวนการ
คุณเป็นสงสัยขั้นตอนไหนคะ อืมไม่อยากระบุตอนนี้ค่ะ
แต่กำลังจะบอกว่า สิ่งที่เราสงสัยเพราะเรามั่นใจหลักฐานมาก
ว่าผู้ต้องหากระทำผิดแล้ว ทำไมไม่ให้ความยุติธรรม

การส่งฟ้องศาลไม่ได้หมายความว่าผู้ต้องหาผิด
ทำไมไม่ให้ทั้งสองฝ่ายไปต่อสู้กันในชั้นศาล

แล้วเหมือนมั่นใจเพราะสุดท้ายข่าวออกมาตรง

หรือได้แอบได้ยินมาอีกก็ไม่ทราบ

เราคงไม่ไม่พูดล่วงหน้านะคะ
แต่ตอนนี้เราก็พยายามจะร้องขอ
ความเป็นธรรมที่อัยการสูงสุดว่า
คดีฆาตกรรมที่ตำรวจกำลังจะส่งให้

จะไปขึ้นกับอธิบดีท่านเดิมอีก

ที่คุณบำเพ็ญออกมาให้ข่าวตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้ว

แต่ทีนี้พอข่าวมันยืนยันกับสิ่งที่ออกมาร้องก่อนหน้านั้น
เอ๊ะทำไมออกมาตรงกันแล้วก็ทางเดียวกัน

ตอนนี้กำลังสงสัยอะไร
และอีกหนึ่งคดีซึ่งเป็นคดีหลักเลยนะคะ
คดีในการกล่าวหาว่าอีกฝั่งหนึ่งทำการฆาตกรรมเนี่ย

ผลที่เกิดขึ้นของคดีโอนหุ้น
จะส่งผลสักกี่เปอร์เซ็นต์
กับคดีหลักเรื่องฆาตกรรมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคดีนี้เป็นคดีที่คุณวันเพ็ญ
เคยออกมาให้ข่าวเป็นระยะที่เหมือนกับทวงถามความคืบหน้า
ทวงถามความคืบหน้าว่าตกลงมันช้าที่อะไร

ทีนี้พอก้าวเข้าสู่ขั้นของอายการปุ๊บ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ว่ามีการ

ทีนี้ตำรวจก็โปะกลับเข้าไปอีก
แล้วก็ออกมาเป็นข่าวล่าสุดคือคุณวันเพ็ญเนี่ย

ดิฉันใช้คำว่าร้องขอความเป็นธรรมไว้ล่วงหน้า
ก่อนที่สิ่งที่กังวลจะออกมาเป็นข่าว

มีบางคำถามที่เลือกที่จะไม่ตอบ

แต่ที่ฉันสงสัยต่อว่าเวลาที่บอกว่า
เราได้ยินมา เรากังวล
หรือแม้แต่ถ้าที่ฉันใช้คำตัวเองว่าเหมือนกับ
รู้มาน่ะจะรู้จากใครก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือมันพาดพิงไปถึงทั้งหมดของคดีเลยไหม

เรื่องของการเงินเรื่องเงินเงินทองทองคะ

ก่อนที่เราจะตัดสินใจนะคะ ต่อสู้คดี
เรารู้อยู่แล้วว่าคู่ต่อสู้เราคือใคร

แต่ว่าวิธีการของคุณวันเพ็ญเวลาออกสื่อ
หรือว่าเวลาตามคดีแต่ละขั้นเนี่ย
คือยังไงก็พึ่งอำนาจของกระบวนการยุติธรรมในทุกขั้นตอนนะคะ
ดูนะมั่นใจในกระบวนการทุกขั้นตอนอยู่เหมือนเดิมนะคะ
คือเวลาตามก็ยังไปตามไปตามที่หน่วยงาน
ไปตามที่ตัวบุคคลสังกัดขั้นตอนนั้น
คือไม่ได้ออกมาร้องสื่ออย่างเดียว
แถลงข่าวอย่างเดียวออกเอาเอกสารมาเป็นข่าวอย่างเดียว
ไม่ใช่แนวนี้แต่เป็นแนวที่เหมือนกับโอเคอาจจะออกข่าวไปด้วย
แต่ว่าคือคู่ขนานจะไปตามที่หน่วยงาน

เรียนแปลกใจที่คุณวันเพ็ญออกมาให้ข่าวหลายๆครั้งในช่วงหลังนะคะ
ที่พูดถึงการทำงานอาจจะไม่ได้พูดแบบตรงไปตรงมา

แต่ว่าการซ้ำที่เดิมซ้ำที่เดิมหรือตั้งข้อสงสัยเนี่ย
คุณบำเพ็ญพยายามจะบอกอะไรเป็นประเด็นใหญ่
กำลังจะบอกว่า เมื่อวานได้ข่าวไหมคะ เราหรือเปล่าคะ
ผู้ต้องหาส่งทนายไปร้องขอความเป็นธรรมที่อัยการสูงสุด

ร้องว่า เขาทราบว่า อธิบดี อาญาใต้สั่งไม่ฟ้อง
เขาไปร้องขอให้เร่งส่งสำนวนไปให้ผบตรค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่อยากให้จับตามอง

เพราะอะไรผู้ต้องหาถึงมั่นใจว่า
ถ้าสำนวนส่งถึงผบตร.
แล้วเขาคิดว่าคำตอบมันคืออะไร

เร่งให้อัยการสูงสุด
ขอให้ส่งสำนวนที่อธิบดีอาญาใต้สั่งไม่ฟ้อง
รีบส่งสำนวนให้ผบตร.
อันนี้คือคำถามอยากจะให้ทิ้งไว้ให้ติดตามค่ะ
คือสิ่งที่คุณวันเพ็ญให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะกับ
หรือแม้แต่สิ่งที่เวลานักข่าวคุยด้วย

ว่าคุณบำเพ็ญพยายามจะสื่ออะไรสักอย่าง

คือบางครั้งเนี่ยอยากจะพูดมากเลยค่ะ

อยากให้ตามข่าวต่อไปแล้วจะเห็นความชัดเจนเองว่า

คุณบำเพ็ญเหมือนคนที่ทำใจแล้วว่า

อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดเลย

เราไม่ได้มีเงินหมื่นล้านอย่างที่ผู้ต้องหากล่าว
เขาพยายามสร้างภาพว่าชูวงเนี่ยมีเงินหมื่นล้าน
การแจกพริตตี้สองร้อยล้านเป็นเรื่องปกติ

คนที่สร้างฐานะมาด้วยตัวเองทำงานรับเหมา
ใครที่อยู่ในวงการนี้จะรู้ดีว่ากำไรยากมาก

เพิ่งรู้จักผู้หญิงสองคนแค่ไม่กี่เดือน
จะตัดสินใจ โอนหุ้นให้ทิ้งมูลค่า สองสามร้อยล้าน

คนเวลาไปถามผู้ชายทั่วโลกเลย

จะต้องมีการโอนเงินมีการซื้อบ้านซื้อรถ

โทรศัพท์ จากพนักงานสอบสวนสืบและชูวงกับเบอร์ทั้งสองสาวที่รับโอนหุ้นไม่เคยติดต่อกัน
ชูวงรู้ทั้งรู้ว่า อุรุชาเป็นเด็กบัญญิน
บัญญินเคยมารับสารภาพกับพี่เองตอนที่คุณชูวงตายใหม่ๆ
ว่าตอนที่ยืมเงินห้าแสนยืมให้เด็กผมเองชื่อป้อน
แต่ตอนหลังก็มาให้ข่าวอีกแบบหนึ่งว่า
เขาเป็นเด็กชูวงชูวงเคยโอนไปไปห้าแสนก็แถไปเรื่องอื่น
สิ่งเนี้ยผู้ต้องหาโกหกมาตลอดเวลา ไม่ต้องมาถามญาติเลยนะคะ
ขอให้ไปเอาข่าวที่ผู้ต้องหาให้การทั้งหมดหรือออกข่าวทั้งหมดมาเรียงดูสิคะว่าโกหกกี่เรื่อง
คุณวันเพ็ญการที่วันนี้คุณวันเพ็ญออกมา
ถ้าเราเราเป็นคนนอกนะคะเวลาเราพูดเราก็จะบอกเหมือนเปิดหน้าสู้เนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการทวงถามความยุติธรรมจากตัวกระบวนการ
แม้กระทั่งบุคคลในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรม
แม้กระทั่งการพูดถึงผู้ที่เป็นคู่กรณีกันแล้วก็มีคดีความกันเนี่ย

คือตอนนี้มาถึงทางแยกอะไรสักอย่างหรือเปล่าคะ
คือเพราะลักษณะของคุณวันเพ็ญเนี่ยแน่นอนสู้มาตลอด
แต่การที่เปิดหน้าสู้แบบนี้กับแม้กระทั่งการทวงถามการตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรมด้วยเนี่ย

เราเจอมาตลอดแต่เราก็ยังจะสู้ตลอด
เรียนถามเผื่อเอาไว้นะคะว่าในส่วนของความคืบหน้าเนี่ยคือการรวบรวมพยานหลักฐานของคดีที่กล่าวหาอีกฝั่งนึงว่า
ฆาตกรรมเนี่ยนะคะคือยังเดินต่อไปอันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่ตำรวจทำอยู่

อ่า หลักฐานที่พนักงานสอบสวนเจอจากการพิสูจน์เรื่องความเร็วของรถและพิสูจน์ชัดแล้วว่าคุณชวงไม่ได้ตายด้วยอุบัติเหตุ อืม
ไม่ได้ตายด้วยอุบัติเหตุแล้วตายด้วยอะไรล่ะคะ
ซึ่งมันชี้ชัดอยู่แล้ว ถ้าใครติดตามข่าวมาตลอด
ผู้หญิงสองคนคุณชูวงจะโอนหุ้นได้อย่างไร ในเมื่อไม่ใช่เป็นเมียคุณชูวงศ์
ชี้ชัดแล้วมีลูกกับใคร คนแรกที่โดนจับตอนท้องนั่นนะคะที่เพิ่งคลอดลูกชายเมื่อเดือนกันยา
ถ้าคุณมีความสัมพันธ์คุณชัวร์จริงทำไมคุณไม่พิสูจน์ ดี เอ็น เอ ไม่ยอม ถูกไหมคะ
ดิฉันถามเผื่อไว้นะคะว่าคดีฆาตกรรมเนี่ยนะคะ ถ้าถามกันแล้วเนี่ยมั่นใจมั่นใจกว่าหรือมั่นใจพอๆกันกับตอนที่มีการส่ง ส่งข้อมูลหลักฐานไปให้อัยการคะ

มั่นใจทั้งคู่ ถ้าถึงกระบวนการยุติธรรม ถ้าเราถึงศาลได้ เรามั่นใจว่าความยุติธรรมจะเกิด แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ครอบครัวก็จะสู้ตลอดไป
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือทางอธิบดีอัยการสั่งไม่ฟ้องนะคะแต่ว่าขั้นตอนนี้ที่เราร้องไปจะยังไงแล้วแต่นะคะแต่เราคุยกันนะวันนี้
คุณบำเพ็ญให้กี่เปอร์เซ็นต์ว่าถ้าผลออกมาเนี่ยเป็นลบกับทางครอบครัวคุณชูวงศ์เนี่ยนะคะแล้วมันจะส่งผลสักกี่เปอร์เซ็นต์กับคดีฆาตกรรม
เราคงตอบตรงนี้ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นรายละเอียด ที่ท่านอธิบดีชี้ว่าสั่งไม่ฟ้องด้วยเหตุผลใด จริงก็มันต้องดูรายละเอียดตรงนั้นเราถึงจะตอบได้ ตอนนี้เรายังไม่เห็นเอกสารเลย ค่ะ
เรียนสรุปถูกไหมว่าทุกวันนี้ที่ออกมาคือทำใจแต่สู้เท่าเดิม
ไม่ได้ทำใจเพิ่งทำใจนะทำใจตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราคงได้คุยกันอีกค่ะวันนี้ขอบคุณคุณวันเพ็ญค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะต้องตามกันต่อนะคะเพราะอันนี้ถ้าพูดกันอย่างต่อหน้าคุณวันเพ็ญเลยคือเราฟังจากคุณวันเพ็ญคนเดียวนะคะ ค่ะค่ะ
ถ้ามีความคืบหน้าหรือแม้กระทั่งอีกฝั่งหนึ่งอยากจะมาออกรายการหรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงกลางเนี่ยนะคะอยากจะมาออกรายการชี้แจงว่าคดีนี้เป็นคดีที่คนจับตาเยอะค่ะวันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป